เพลงที่ฟังตอนแรกกับเพลงที่ฟังเมื่อกี้อันไหนง่ายกว่ากัน

เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเพลงแรกก็ต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้นใหม่
คุณเอ๋ก็เหลือสิทธิ์เปิดอีกหนึ่งแผ่นตอนนี้เปิดไปแล้วนะครับ
คือแผ่นที่หนึ่งกับแผ่นที่สาม
ตอนนี้ก็เหลือแผ่นที่สอง สี่ ห้า หกนะครับ
คุณเอ๋จะเลือกแผ่นไหนครับ

พอเลือกได้ได้ฟังเนื้อเพลง ต้นฉบับ

ตกลงคุณเอ๋จะเลือกเพลง

เลือกใช้สิทธิ์อ่านเนื้อเพลงต้นฉบับให้ฟัง
ท่อนที่ร้องว่า

มีอยู่ว่าต้องลาห้องเช่า
ไม่อยากเข้าขวางทางสวรรค์
ช่างแสบสันแท้หนอ

แกะเงินกล่องเช่าห้อง
ให้น้องลองชาย
เจ้าของรองเท้าเป็นใคร
ช่างหยามใจพี่ชาย

เพลงพร้อมร้องได้

เพลงมาครับ
แม่งก็รัด

มีรองเท้าสองคู่

อีกคู่หนึ่ง ไม่เคยเห็นเลยก่อนนี้
แปลกใจอะไรกันนี่หน้าห้องน้องมีรองเท้าผู้ชาย
หรือใครกันเล่าลืมรองเท้าไว้หน้าห้องเธอ
แค่ดูเบอร์ก็รู้ว่าคนสวมหุ่นเท่าใด
ยินเสียงร้องอยากจ๊ะจ๋าลอยจากข้างใน
แอบฟังจนแน่แก่ใจ น้องมีชายแนบในห้องนอ
ใส่กลอนคุยกันสำราญเต็มที

พี่จ่ายเงินค่าเช่าเดือนก่อน
พี่เป็นคนเช่าแต่เขาเป็นผู้มานอน
ปิดประตูลงก่อนเขาคงนอนทับรอยพี่ชาย
ต้องลาห้องเช่าไม่อยากเข้าขวางทางสวรรค์
ช่างแสบสันทนองดวงแดแม่คนหลายใจ
เงินกล่อง เช่าห้องให้น้องลองชาย
เจ้าของรองเท้าเป็นใครช่างยามใจพี่ชายเหลื
ก็จบลงไปแล้วนะครับเพลงนี้เพลงที่สี่ก็เป็นเพลงเป้าหมายของคุณเอ๋
เมื่อกี้เราก็ฟังกันอยู่นะฮะตกลงร้องแท้หนอแท้หนอหรือแท้น้อง
ดวงแดพี่เอ๋ร้องว่าแท่หนอไหม แท่หนอดวงแด

นะครับเพลงนี้เพลงเป้าหมายนะฮะต้องการสี่เพลงแต่ร้องไปแค่สามเพลงนะฮะ
เพราะว่าข้ามมาแล้วหนึ่งเพลงตัวช่วยหมดไปแล้ว
ถ้าเพลงนี้สำเร็จก็ถือว่าตามเป้าหมายเลยนะครับ
เอาละครับมาดูกันนะครับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณเอ๋ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
คุณเอ๋ ร้อง

ร้องผิดนะฮะในท่อนที่คุณเอ๋กังวลนะครับ
ช่างแสบสันทนองดวงแดง
ก็สะกิดท่อนนี้เหมือนกัน
หันมามองหน้ากันเหมือนกันเพราะว่าเหมือนกับคุณเอ๋จะ
ท่อนนี้แล้วไม่มั่นใจก็เลยรีบร้องแล้วร้องผิดจริงด้วย
แต่ด้วยความผมว่าด้วยความตื่นเต้นความกังวล
แท้หนอเนี่ยเป็นท่าน้องเลย ก็แหม่น่าเสียดายจริง
คุณเอ๋นะครับคำนี้คำเดียว รู้สึกยังไงครับพี่
เสียดายครับ ครับเสียดายครับ เสียดายเนอะ
ส่าห์ได้ตัวช่วยแล้วแล้วก็รู้แล้วมันจะต้องร้องว่ายังไงเนอะ
แต่เราก็พลาดโอกาสพลาดมีโอกาสพลาดเกิดขึ้นได้ค่ะ
เพราะว่านี่คือเกมค่ะนะพี่อ้ำให้กำลังใจสามีหน่อยค่ะ
ไม่เป็นไร ถือว่าถือว่าเก่งมากนะฮะใจกล้ามากทั้งที่
แต่ก่อนเขาบอกเขาเป็นคนขี้อายนี่ขึ้นมาร้องเพลง นะฮะ จ้ะ
แล้วก็ด้วยความตื่นเต้นนะฮะผมว่าก ดดันด้วยอะไรด้วยนะคะ
แต่ยังไงก็ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าค่ะนะฮะค่ะก็ร้องผิดนะ
ในเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทสะสมมาแล้วในเพลงที่สาม สี่หมื่น
ร้องผิดก็ถูกหักออกครึ่งหนึ่งนะครับก็ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่า
ก็ได้ไปพอสมควรทีเดียววันนี้คุณเอ๋นะครับรับจากรายการของเราไปนะครับ

สองหมื่นบาทปกติคุณเอ๋รายได้ประมาณเท่าไหร่ครับต่อเดือนถ้าคิดเป็นต่อเดือนแล้ว
เป็นเดือนก็อยู่ที่ประมาณถ้าทำไม่หยุดเลย มีนักขัตฤกษ์ด้วย ไม่หยุดเลย
อยู่ที่ประมาณหมื่นห้าร้อยหรือหมื่นหกร้อย ประมาณนี้ครับ ประมาณ
วันนี้ก็รับไปสองหมื่นก็เกือบเป็นเงินเดือนสองเดือนเลย
พี่เอ๋ค่ะมีอะไรอยากจะพูดคนที่ต้องต่อสู้กับโควิดนะตอนนี้
กลัวด้วยแต่ต้องทำงานไปด้วย คือผมอยากให้ทุกคนที่อ่า
อยู่ในประเทศไทยเราเนี่ยครับอ่าช่วงนี้มันเป็นเอ่อ
ช่วงของไวรัสโควิดเป็นไวรัสที่อันตรายมาก อยากจะให้ทุกคนอ่า
ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายนะครับกินร้อนช้อนกลางล้างมือให้สะอาดนะครับ
และอีกอย่างสิ่งที่ลืมไม่ได้คือเป็นพวกเจลหรือสเปรย์ครับ ครับ ค่ะ
ก็คือรักษาความสะอาดของร่างกาย ให้บ่อยที่สุด ใช่ครับ ถูก
ที่จะทำได้ใช่ครับนะครับไปพบปะมาไปทำอะไรมาเนี่ย
ล้างเลยล้างทุกครั้งเราทำได้อย่างเดียวคือการป้องกัน
คือการป้องกันครับ นะฮะเพราะตอนนี้เราทำได้อย่างเดียวคือ
ป้องกันเพราะเรายังไม่มีวัคซีนสำหรับไวรัสตัวนี้ นะฮะ ใช่ครับ
ถ้าเมื่อไหร่มีวัคซีนสำหรับไวรัสตัวนี้เนี่ยมันก็จะลดความวิกฤตลงไปได้
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณเอ๋นักสู้ชีวิตของเราในวันนี้นะครับ
แล้วก็ภรรยาด้วยนะครับคุณอ้ำที่ให้เกียรติมาออกรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเรานะครับ
ขอบคุณคุณเอมากเลยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สามีดูแลเราดีขนาดไหนระหว่างที่เราป่วยอยู่พี่ขา ดูแลดีมากค่ะ
นี่มีอะไรอยากบอกสามีบ้างพี่อุ้ม บอกว่ารักค่ะ รักมากด้วย
ง่ายสั้นหนักแน่น มันมากกว่าคำว่ารัก ครับ
มันเกินกว่าคำที่เราจะพูดว่ารักสงสารมากกว่า สงสารเอื้ออาทร
ใช่ครับ ใช่ ใช่เราอยู่ด้วยกันเราก็ต้องดูแลกัน เห็นใจ อยากดูแล
ครับถึงไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ต่อไปผมก็จะทำงาน นำเงินมารักษา
ภรรยาผมครับขอบคุณ ทุกคนมากเลยครับขอบคุณครับผม
ที่บ้านของป้าอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนค่ะพ่อชื่อเลิกอายุเก้าสิบปีค่ะ
ป่วยเป็นถุงลมโป่งพอง หมอบอกว่าปอดรั่ว แม่ชื่อพัวอายุ แปดสิบเจ็ด ปี
ตอนนี้ก็คือติดเตียงขาส่วนล่างอะมันไม่มีแรงยืนแฟนป่วย
เป็นมะเร็งตับน่าจะระยะท้ายอะนะพูดกันทุกวันก็บอกว่า
เราต้องสู้ทำใจให้สบายสี่คนในบ้าน มีป้าคนเดียวที่ทำงานได้และแข็งแรง
อีกสามคนก็เป็นคนป่วยหมดเลย